สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่หลายจังหวัดได้รับผลกระทบเป็นมรสุมเขตร้อน
คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะคะว่ามันทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่จังหวัดพยาวเนี่ยเสียหาย
เสาไฟฟ้องเสาไฟฟ้าต้นมงต้นไม้นี่ล้มหมดเลยอะไปสำรวจตรวจสอบความเสียหายกันหน่อยละกันค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมมองจากภาพมุมสูงจะเห็นเลยนะว่าเสาไฟฟ้าเนี่ยมันล้มลงมาเนี่ยค่ะ
สายไฟพาดลงมากับพื้นแบบนี้นะคะอยู่บริเวณชุมชนบ้านหม้อแกงทองหมู่หนึ่งตำบลแม่กาอำเภอเมืองพยาวค่ะ
นับดูแล้วบ้านเรือนและร้านค้าประชาชนนั้นเสียหายไปกว่าห้าสิบหลังคาเรือน
เสาไฟฟ้าหักโค้นแล้วก็สายไฟฟ้าเนี่ยนะคะขาดไปกว่ายี่สิบต้น ถนนสายพะเยางาวขาล่องตรงนี้เนี่ย
ก็ถูกต้นไม้ล้มขวางรถยนต์ก็ไม่สามารถสัญจรไปมาได้หลายกิโลเมตรนะคะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีรถยนต์ได้รับความเสียหายอีกประมาณห้าคัน
พอพายุสงบลงตำรวจทางหลวงพยาว
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
และชาวบ้านเนี่ยก็มาค่ะมาร่วมด้วยช่วยกัน
เอาพวกเลื่อยยนต์เอาเครื่องมือตัดเอารถไถมาเคลื่อน
ย้ายต้นไม้ที่มันโค้นล้มตรงนี้ออกไปจะได้สัญจรกันตามปกติ
ส่วนเสาไฟฟ้าที่หักโค้นนั้นนะคะทางคุณประพันธ์เทียนวิหาร
ซึ่งเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์แม่กาพร้อมเจ้าหน้าที่การไฟฟ้า
เขตหนึ่งภาคเหนือระดมชุดงานจากการไฟฟ้า
ใกล้เคียงมากว่าสองร้อยห้าสิบคนเลยนะคุณ มาช่วยกันสำรวจ ครับ
และซ่อมแซมเสาไฟฟ้าที่มันหักโค้นล้ม ล้มทับบ้านเรือนประชาชนรวมถึงพื้นที่นั้นด้วย
แล้วก็ลื้อเก็บต้นไม้ต่างพยายามจัดการให้มันเรียบร้อยอะค่ะ
ส่วนทางเทศบาลนะคะก็ให้ความช่วยเหลือไปแล้ว
แล้วก็เตือนประชาชนให้เฝ้าระวังด้วยเพราะว่าในระยะนี้ก็คือช่วงวันจันทร์อังคารพุธจะมีพายุ
ไม่ใช่พายุสิไม่ถึงขั้นนั้นแต่เป็นมรสุมเขตร้อนก็คือลมแรงฝนตกหนักนี่แหละค่ะ
ซึ่งคาดการณ์กันว่านี่น่าจะเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นในหลายสิบปีนะคะ
แล้วก็จะต้องเตรียมรับมือกันให้ดี
บ้านเรือนไหนที่มีสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง